เปลี่ยนบรรยากาศไปดูการเมืองหน่อยไหมครับ
รัฐสภาวันนี้คึกคักทีเดียว

เขาพาพลพักว่าที่สอสอไป
ไปรายงานตัวมีทั้งสอสอรุ่นใหม่มีทั้งรุ่นเก่า
ไปกันอย่าง พร้อมเพลียงนะครับเดินกัน มา โอ้โฮนี่ค่ะ

หัวหน้าพักเพื่อไทยกับสสบัญชีรายชื่อและสสเขตนะครับไปที่อาคารรัฐสภา
ไปรายงานตัวสอสอใหม่นะครับไปไหว้สักการะพระสยามเทวาธิราช
แล้วก็สารตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำรัฐสภานะครับ
สำหรับสอสอที่มารายงานตัววันนี้นะครับ
นายแพทย์ชนน่านนายสุธินคลังแสงนางสาวขัตติยาสวัสดิผล
หรือแม้แต่นายสมศักดิ์เทพสุธินนะครับ
ทุกคนก็มาแสดงบัตรประจำตัวสสนะครับอวดผู้สื่อข่าวแบบนี้ครับ
แม้ว่าสมาชิกพักเพื่อไทยหลายคนจะมาเป็นองค์คณะ
แต่คนนี้นะครับเรียกว่าแย่งซีนเลย
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับมากับใครอะโอ้โหนะครับ
กล้องไม่รู้จะแพนไปที่ไหนดีนะครับที่ข้างก็คือกาโม่อาชวินฮะนะครับ
หลานชายรูปหล่อซึ่งเตรียมจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมด้วย
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมตอบข้อสักถามของนักข่าวนะครับ
ถึงกรณีนายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลเหมาะสมจะกับตำแหน่งนายกไหม
นะครับท่านก็บอกว่าขอพูดแบบไม่กลัวทัวร์ลงว่าจะเห็นคนอื่นดีกว่าคนพรรคเพื่อไทยได้อย่างไร
ย้ำว่านะครับเฉลิมมาแล้วอะไรไม่ถูกต้องไม่มีปราณีครับลองฟังท่านหน่อยฮะ เป็นการ

นั่นแหละครับรอดูนะครับว่าการเข้าสภาของท่านครั้งนี้นะครับ
จะสร้างสีสันได้มากขนาดไหนในการทำหน้าที่สอสอนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมไปดูอีกคนที่นะครับโอ้โหก็พูดถึงก้าวไกลทีไรพูดแรง
นะครับอดิศรเพียงเกตครับนะครับพ่อใหญ่ตุ๊วันนี้พ่อใหญ่มาชุดพื้นเมือง
มาเลยมารายงานตัวแล้วก็ขอโทษนะครับที่เคยพาดพิงก้าวไกลนะครับ
ยืนยันว่ายืนยันว่ายังไงนะฮะเอาอีกทีครับคุณอดิศรฮะ
อาจจะรุนแรงไปหน่อยแต่ว่ามันเป็นภาษารุนแรงของภาษาภาษาประชาธิปไตย
เกาเหลามาเอาเอาจริงนะนี่คือ เอฟ ซี เพื่อไทย
ถ้าไปเจอเอฟซีก้าวไกลก็ไปอีกรูปแบบหนึ่ง
ก็อยากให้เอฟซีอยู่ในสถานที่ตั้งที่มั่นคง

ซึ่งคิดว่าประชาชนมอบให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยนี่
เป็นปลาท่องโกนะครับต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
ต้องมีนายกชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้ได้ครับ

ท่านนี้คือพ่อใหญ่ตุ๊
คนเดิมแต่คนละท่าที

ที่เดินเข้ามารายงานตัวเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะคะ
มาก่อนเพราะว่าน่าจะติดธุระนะคะก็เลยมาก่อน วันนี้

พอดีเสียงท่านอดิศรเบาลงนิดหนึ่งสำหรับวันนี้นอกจากสสเพื่อไทยนะครับ มากันอย่างพร้อมเพรียงแล้ว
ยังสร้างสีสันด้วยการมาด้วยรถประจำทางไฟฟ้านะครับ
ถ้ายุคนี้ไม่มารถไฟฟ้านี่เขินนะ
ต้องมาด้วยรถประจำทางไฟฟ้าแบบนี้ฮะ
เพื่อสนับสนุนระบบขนส่งสาธารณะที่ไม่สร้างมลภาวะครับ

มาดูของดิฉันบ้างอันนี้เป็นพักกลุ่มซีกรัฐบาลเก่า

เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติก็นำคณะสสเข้ารายงานตัวค่ะ

มากันเป็นกวนมาเป็นทีมนะคะ
คุณเอกณัฐพร้อมพันธ์สสบัญชีรายชื่อ
และเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาตินำสสเข้ารายงานตัวจำนวนหนึ่ง
คือบางส่วนเขาก็ติดภารกิจส่วนตัว
ก็เลยไม่ได้มาด้วยกันตอนนี้นะคะ
แต่เชื่อว่าก็จะมารายงานตัวครบในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้แน่นอนนะคะคุณเอก

คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์สสบัญชีรายชื่อ
และหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติที่ยังมีตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
คาดว่าจะเดินทางเข้ารายงานตัวเร็วนี้นะคะ
ส่วนกรณีตำแหน่งที่ดำรงอยู่ก็คาดว่าต้องลาออกก่อน
การเมือง ก็อย่างนี้นะครับขึ้นขึ้น ลงลงลง ลงขึ้นขึ้นแล้วก็ ทุกอย่างมีขึ้นก็ต้องมีลงมีลงก็มีขึ้น แต่รายละเอียดทั้งหมดต้อง ให้เจ้าตัวเป็น ผู้เปิดเผยจะได้ ข้อมูลที่ชัดเจนค่ะ ระยะเวลาการรายงานตัวเนี่ยตั้งแต่รับใบรับรองของกกต.
ก็สามารถรายงานตัวได้ทันทีเลยจนกว่าจะจะเปิดสภาใช่ไหมครับ คาดว่านะครับอันนั้นเดี๋ยวต้องไปถามท่านพีรพันธ์เอง
แต่ว่าก็ผมได้คุยกับหัวหน้าแล้วท่านก็แจ้งว่าให้
เลขาธิการพัก นำสสมารายงานตัวก่อน
ยังครับยังครับ ตอนนี้ก็มารายงานตัว กันครบถ้วนครับ
จะทิ้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือเปล่า วันนี้ก็เลยโพสต์
คนดีแบบพลเอกประยุทธ์เนื่องจากการได้พบเจอและทำงาน
กับพลเอกประยุทธ์ถือเป็นกำไรชีวิตและเป็นโชคมหาศาลของชีวิต
แล้วก็ทิ้งท้ายนะคะไว้บอกว่าจะอยู่กับท่านจนวินาทีสุดท้ายค่ะ
เช่นเดียวกับนายชาดาไทเศษสสอุทัยธานีเขต
และรองหัวหน้าพักภูมิใจไทย
วันนี้เนี่ยนะคะต้องมาด้วยไม้เท้าเดินพยุงตัวมา รายงาน ตัวนะคะอ้าวทำไมล่ะฮะ
ก็อาจจะได้รับบาดเจ็บนะคะเห็นไหมคะมีผ้าพันแผลด้วย
แล้วก็พูดถึงการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ทั้งสื่อทั้งด้อมพักกดดันพรรคอื่นเกินไปค่ะ
สังคมไทยกำลังลืมทักษะความเป็นมนุษย์นะครับ
เสียงเพราะฉะนั้นไม่มีเสียงเนื้อร้อง
ผมถึงบอกวันนี้สังคมไทยต้องมีทักษะในความเป็นมนุษย์
ก็คือมีกติกาก็คือกีฬาที่เราถืออยู่
มีคัมภีร์มีกฎหมาย มีกรรมการมีเวลาบอกเล่น มีเวลาบอกเลิก
ผมผมว่าตระหนักตรงนี้ให้มากๆดีกว่าสังคมไทยจะน่าอยู่